เหตุการณ์แปลกๆ แล้วก็เหตุการณ์ลุ้นระทึกในน้ำกันบ้างครับ
แก๊งยาเสพติดนี่เหิมเกลิมมากนะฮะ
ส่งยาขายยากันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ตำรวจก็เลยไปซุ่มจับกลุ่มพ่อค้ายาคนนี้
พอเจอตำรวจปั๊บเขาหนีแบบนี้เลยฮะ
ยังไงครับคุณผู้ชมคุณน้ำแข็ง
หนีไปแบบนั้นน่ะโอ้

กลัวจะโดนจับครับแหมแต่ว่าตอนทำผิดไม่กลัวเนอะ

นาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปรับปรามยาเสพติด
จู่โจมจับกลุ่มพ่อค้ายาบ้า

สายข่าวได้ข้อมูลมาว่าจะมีพ่อค้ายาคนหนึ่ง
ก็ไปซุ่มดูที่บ้านไม่เจอตัว

พอเจอลูกค้าจับตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วง
ลูกค้าบอกว่าผมมารอรับยาจากพ่อค้าอีกคนหนึ่ง
ก็คือตาคนนี้ที่หนีลงน้ำนี่แหละฮะ
พอพ่อค้าคนนี้มาถึงตอนแรกเนี่ย
ยังอยู่บนบกอยู่นะ เจ้าหน้าที่ก็อดใจรอนับถอยหลังเลยครับรอจนกว่าจะชัดเจน ค่ะ
พอเขาจะหยิบยาออกมาส่งปั๊บแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
เลิกลักและตกใจวิ่งหนีลงน้ำกะว่าหนีพ้นแน่ๆ
โอ้พ่อคุณ แหมไม่ได้ประเมินเลยเนาะอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไกลนู่นเนี่ยเนี่ยนะครับ
หนีลงไปในน้ำครับผู้ชายคนนี้คือนายธนรัฐสุดท้ายไม่รอดครับ
พาตัวขึ้นบกมาแบบนี้ครับแล้วก็จับใส่กุญแจมือ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะก็เลยคุมตัวส่งแจ้งดำเนินคดีความผิดตามพรบยาเสพติด
อย่างที่บอกว่าต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ครับที่เขาได้เบาะแส
ขบวนการค้ายาเสพติดนะฮะจากเบาะแสแรกที่ได้มีพ่อค้ายา
เขาจะนัดส่งยากันที่บ้านหลังหนึ่งพอไปตรวจสอบไม่เจอคนนั้น
แต่เจอลูกค้าลูกค้าพอมาถึงท่าทีมีพิรุษขอตรวจฉี่หน่อย
เป็นไงฉี่ม่วงไหม ฉี่ม่วงลูกค้าก็รับรับสารภาพหน้าจ๋อยเลย
บอกว่าผมมารอรับซื้อยาจริงรอไปรอมาก็เจอตาคนนี้แหละครับ
นายธนรัฐนี่แหละสุดท้ายครับจับกลุ่มนายธนรัฐนะฮะ
แล้วก็ขยายผลตรวจค้นครับไปยึดยาบ้าได้ยี่สิบสามถุง
วางอยู่นี่ฮะบริเวณป่าตรงจุดนี้ต้นกระถินนรงค์ริมถนนทางทิศใต้
ตำบลหนองทัพไทยอำเภอพนมไพรที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ยึดยาบ้านับเป็นเม็ดได้ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เม็ด
ถ้ามันกระจายหลุดไปเนี่ยลูกหลานเรานี่เดือดร้อนอีกกี่ครอบครัว

แสดงว่าเจอทั้งตรงที่ต้นกระถิ่นนรงริมถนนตรงนี้แล้วก็ตรวจเจอที่บ้านด้วยถูกไหม
ถูกต้องครับก็ตรวจสอบแล้วก็ขยายผลนะฮะ
ธนรัฐบอกว่าเขาเนี่ยสั่งยาบ้ามาจากผู้ค้ายาชาวสปปลาว ค่ะ
สั่งผ่านทางเฟซบุ๊ก น่ากลัวมากนะ

สั่งผ่านทางเฟซบุ๊คครับสามมัด หกพัน เมตรนะ
แต่ที่ยึดได้เนี่ย สี่พันแปดร้อย กว่าเม็ด
อีกอีกพันกว่าเม็ดเกือบสองพันเมตร
ไม่รู้ว่ากระจายไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการนัดหมายกับลูกค้ามารับซื้อยากัน
สุดท้ายโดนจับแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
ขอให้จับให้ได้ทั้งขบวนการครับไม่อย่างนั้นแล้วก็โอ้แย่แน่ฮะ